ไปดูในข่าวที่เราจะไล่เรียงกันต่อไปนี้เลย
ไปดูความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่

คณะกรรมการวัดเนี่ยเขาจัดพิธีบวงสวง

ขอโชคขอลาบจากนั้นก็หยดน้ำตาเทียนลงในอ่างน้ำมนต์ครับ
เพื่อจะให้ชาวบ้านไปส่องหาตัวเลขกัน
คุณผู้ชมครับระหว่างทำพิธีเมื่อวานนี้สิ
เกิดปรากฏการณ์น่าอัศจรรย์เขาบอกแบบนี้
บอกว่าเกิดเมฆหมอกครึ้มมาเชียวตลอดการประกอบพิธี
หลังจากนั้นชาวบ้านก็ไปรุมล้อมรอบอ่างน้ำมนต์ส่องหาตัวเลขนะครับ
บางคนก็เอามือถือไปถ่ายภาพเขาบอกได้เลขด้วยนะ
อะลองไปดูไปฟังดูครับ
อะตามที่เขาบอกนะฮะ อ่า

ไปวัดท่าใหม่อิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับนะ
ชาวบ้านเขาร่วมกันทำบุญทอดกระถิ่นสามัคคีคึกคักมาก
รับศีลรับพรกันแล้วก็พากันไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่
ลูกแม่อิเขาว่าอย่างนั้นตามธรรมเนียมนะฮะ
ด้วยตาอย่างเดียวไม่ได้ต้องยกมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ด้วย
แล้วแหวกดูซูมดูซิว่ามันจะเห็นอะไรหรือเปล่า
เลขอะไรหรือเปล่าบางคนซูมแล้วซูมอีกก็ไม่เห็น ค่ะ
นี่ฮะซูมแผ่นทองข้างหลังซูมไป
บางคนก็ไปพบธนบัตรหมายเลขที่มันลงท้าย สี่ศูนย์เก้า

แลกกันแล้วก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นเลขเด็ดที่ไอ้ไข่เขาให้มา
ก็นำไปเสี่ยงโชคกันวันนี้รู้กันแน่นอน อืม
ขยับมาหน่อยมาหน่อยมาใกล้ใกล้กรุงเทพหน่อยนะคะ
แถวปฐุมธานีคือเมื่อคืนเนี่ยคืนวันเพ็ญคึกคักมาก
ชาวบ้านไปกราบไหว้พระสามดีเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ
แล้วก็ขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่ในคืนวันเพ็ญด้วยนะคะ
ก็ทยอยกันไปต่อเนื่องเลยเพราะว่าเมื่อคืนเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ก่อนที่จะออกสลักในวันนี้ชาวบ้านหลายคนก็ซื้อน้ำแดง
ซื้อขนมเปี๊ยะซื้อประทัดของเล่นไปถวายไอ้ไข่เพื่อขอโชคขอลาบ
บางคนเนี่ยตั้งใจเดินทางมาเพื่อขอเรื่องงานอย่างเดียวเลยนะคะ
อย่างเด็กนักเรียนกลุ่มนี้ค่ะกลุ่มฮนุมานฟิล์ม
เข้ามาขอพรจากไอ้ไข่ขอให้มีงานแสดงเข้ามาเยอะๆนะคะ ครับ
ส่วนงานลอยกระทงที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองเมื่อคืนนี้
มีหนังตะลุงมาแสดงให้ชาวบ้านได้ดูนะครับ
แล้วก็หลังจากลอยกระทงชมหนังตะลุงกันแล้วชาวบ้านก็ไม่พลาด
ดังสนั่นลั่นสาราตลอดทั้งคืนเลยนะฮะ
เด็ดของเมื่อคืนเขาบอกว่าอยู่ที่เลขปลายประทัด
มีคนเอามาคล้องไว้ที่รูปปั้นไอ้ไข่ครับ
เขาบอกเห็นเลขชัดเต็มตาเต็มตาเลยนะ
ไม่รอช้าครับชาวบ้านก็เอาไปเสี่ยงโชคทันที

ครับมาไปดูความเข้มความขลัง

วัดสร้างใหม่ครองเจ็กบางบัวทองนนทบุรี
สังเกตได้จากบรรดาขวดน้ำแดงที่วางถวายเอาไว้นะฮะ
ชุดทะหงทหารแขวนเต็มสาราเลยครับ
เมื่อวานเนี่ยคนก็ไปเยอะนะ
ก็โค้งสุดท้ายแหละชาวบ้านแห่ไปกระซิบข้างหูไอ้ไข่
ขอโชคลาภพร้อมบนบาน
ถ้าปุ๊บปั๊บรับโชคจะกลับมาแก้บนนะไอ้ไข่นะ
แล้วก็ล้วงเข้าไปในหายพลาสติกจับตัวเลขเสี่ยงดวงขึ้นมา
บางคนก็ขอสองตัวบางคนก็ขอสามตัว
กลับไปเสี่ยงโชคแล้วแต่ดวงใครดวงมันแล้วกันนะครับ
ยังอยู่ที่ไอ้ไข่เดี๋ยวว่าไปที่ดำเนินสะดวกค่ะ

แล้วก็ถูกรางวัลที่สามกับรางวัลที่ห้า
ทีนี้พอชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอโชคขอลาบ

บางคนเนี่ยมาเพ่งที่นาฬิกาโบราณเรือนนี้นะคะ
เดี๋ยวคงจะได้เห็นกันนะคะนี่นี่เรือนนี้แหละ
แล้วก็มีบางคนบอกว่าให้เอาตัวเลขที่เข็มนาฬิกาเนี่ยนะ
ที่ชี้ไปที่เลขเก้ากับเลขสามนี่นะเขาชี้ขนานกันแบบนี้นะครับ
ไปเสี่ยงโชคนายพิชัยจันกิมพะอายุหกสิบสามปีคนดูแลวัดเนี่ย
เขาบอกว่า เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่วัดดำเนินสะดวกนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยมีหลายคนไม่เชื่อมาลองดีมาขอเลข
ทีนี้นำไปเสี่ยงดวงปรากฏว่าถูกสามตัวตรงแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ
วันก่อนมีคนมาเล่ามีคนมาบอกว่าฝันเห็นไอ้ไข่ที่ไปเกาะที่ข้างเตียงเขา

ก็ไม่รู้ว่าไอ้ไข่เนี่ยเขาเกิดวันที่เท่าไหร่
ก็เลยเอาเลขวันที่ทางวัดจัดทำบุญวันเกิดไอ้ไข่
ไปไปตั้งนะคะไปเสี่ยงโชคก็คือวันที่ยี่สิบสอง

บางคนก็เอาวันที่เชิญไอ้ไข่มาที่วัด
ก็คือวันที่สิบแปดเนี่ยไปเสี่ยงโชคนะคะก็
ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่ายังไง

คือในสคริปต์เรามีคุณผู้ชม

แต่มีหนึ่งคนคุณฮายอาภพรเขาถูกบ่อย

ทั้งสองคนเขาเนี่ย ทั้งพ่อ อืมทั้งปู่เนี่ย ปู่
คนที่มาหานี่คือคนคนตายหมดแล้ว อืม โอ้ตีห้าละมั้งมาหา
ตั้งแต่จะให้ซื้ออายุอะเนาะ อ่างวดนี้ก็คือของพ่ออะไรนะ เออ
เจ็ดสิบสาม เออปู่เจ็ดสิบสี่ สี่สิบแปดสิบสี่ เออแปด
สิบสี่ แต่พ่อตายวันที่สิบสามนะ พ่ออยู่ศาลาสิบสามพ่อเกิดวันที่สาม อืม เออ
อ้าวก็มีเจ็ดด้วยนี่ว่ะเจ็ดสามอะว่าเออ ที่ฟังเนี่ยหลายตัวเหมือนกันนะ เออครับ
คือคุณฮายเขานั่งคุยกับคุณแม่พูดถึงเรื่องของความฝัน
คุณฮายเนี่ยเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ก็คุณฮายเขาก็นอนอยู่คุณแม่เขาก็นั่งทำงานอยู่นะฮะ
เล่าถึงความฝันที่เขาฝันเห็นพ่อกับปู่ที่มาเข้าฝันคุณฮายถามแม่แม่
พ่อเสียชีวิตตอนอายุเท่าไหร่นะแม่ก็บอกว่าเจ็ดสิบสามปีสี่เดือนนะ
คุณพ่อเสียชีวิตวันที่สิบสามอืมนำศพไปตั้งไว้สาราสิบสาม
คุณปู่เสียชีวิตตอนอายุแปดสิบสี่นะทั้งสองคนไปเข้าฝันตอนตีห้า ครับ
แฟนคลับดูแล้วก็โอ้ มัน ต้องเป็นประการราชนีหรือเปล่า ไปตีกัน ต่างๆนานาค่ะ
สำหรับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลในวันนี้ ค่ะ
แม่นไม่แม่นยังไงก็แต่หลายคนตามคุณฮายอยู่แหละนะ
ติดตามกันบ่ายสองโมงวันนี้เป็นต้นไปนะเดี๋ยวผมจะไปรายงานสดให้ได้ชมกันจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ